ฝากรอยช้ำเอาไว้

ทำไมอะ ลอยที่รถอะแล้วหาตัวไม่เจอ

ไม่ใช่น้ำแข็งระวังหน่อยนะ

ไม่ต้องมาขู่ถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาก็พี่เบิร์ตนี่แหละ

ผู้หญิงคนนี้ไปจอดรถอยู่มอเตอร์ไซค์จอดรถมอเตอร์ไซค์
แล้วปรากฏว่ากลับมาปั๊บ อ้าว
คือมีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งล้มใส่

มอเตอร์ไซคันนั้นที่ล้มใส่เป็นมอเตอร์ไซค์สายตรวจ
เป็นมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับ
เนี่ยแตกไอ้ชิ้นนี้ก็แตกเนี่ยนะ
เขาเรียกอะไรข้างหน้าเนี่ย

ใช่ไหมอ่าตรงนั้นละกัน
ปรากฏว่ามีจดหมายน้อย
มีจดหมายน้อยเสียบเอาไว้คุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้เริ่มต้นจากผู้หญิงคนนี้
เอาจดหมายน้อยที่ตำรวจเขียนเสียบไว้นะครับ
ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คซึ่งอยู่ใน ตรงรถของเธอ

สิบตำรวจตีทักใน

ทำมอเตอร์ไซค์ตำรวจคว่ำ

เอาเขาเรียกกระจังหน้าอ่ากระจังหน้าหัก
นะครับไฟเลี้ยวแตก
ผมจะชดใช้ค่าเสียหายให้ครับ

ไม่คือเราก็รู้มาตลอดแล้วว่าตำรวจดีมีเยอะมาก

ก็น่าจะอ่านทัก ทักในป่ะ ใน
มีดอเด็กด้วยนะเมื่อกี้ข้างบนอะ เออดูข้างบน อ๋อเหรอ

ท่านเป็นตำรวจสายตรวจนะครับ ทีมข่าวนะครับไปพบกับนางสาวสุภาพันธ์ นะครับ
นางสาวสุภาพันธ์ทักดนัยนะ ทักดนัยเดี๋ยวจะได้เรียกถูก ใช่
นางสาวสุภาพันธ์นอนจ้อยนะครับอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่เสียหายเธอเล่าบอกว่าสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
มอเตอร์ไซค์ไว้หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ขึ้นรถตู้ไปทำงาน
พอกลับมาเอารถเสียหายซะแล้วแหละมีกระดาษโน้ตเสียบไว้ก็เลยให้แฟนติดต่อไป
สิบตำรวจตรีทักดันัยนะครับนะครับก็แม่รับผิดชอบ
อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนแล้วขอโทษแล้วก็ โอนเงินค่าซ่อมตามบิลที่ อืม
นะครับจ่ายไปสี่ร้อยบาทให้ด้วยมาแล้วไหนขอดูรูปโฉมนมพันหน่อย
สิบตำรวจตีทักดันัยนะครับ สิบตำรวจตีทักดันัยมณีวันตำรวจไซน้อย
โอ้ตัวใหญ่นะนะร่างกายกำยำเล่าบอกว่าวันนั้นน่ะ
มาจอดรถตรวจร้านทอง นะครับติดกับร้านสะดวกซื้อครับ
ขณะจอดมอเตอร์ไซค์สายตรวจเอาไว้เหมือนขาตั้งมันจะผิดพลาดนิดหน่อย
ขาตั้งเป็นรถรถล้มทับโครมก็ให้นะใส่รถผู้เสียหาย
พอหาเจ้าของไม่เจอก็เขียนโน้ตทิ้งเอาไว้เพราะคิดว่า
เขาเป็นฝ่ายผิดต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่แหละครับคุณผู้ชมปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าในที่ลับในที่แจ้ง
ถ้าเราทำผิดแล้วแสดงความรับผิดชอบไปผมเนี่ยมีน้องชายอยู่คนหนึ่ง
ผมเนี่ยมีน้องชายอยู่คนหนึ่งเขาทำแบบนี้เลย
นะครับก็คือเอากระดาษ จดหมายน้อย กระดาษส่วนตัวค่ะ
เสียบไว้ไปเสียบไว้ที่รถอีกคันหนึ่ง
ข้อความบอกว่า ผม นายทัชธร
ครับผมไม่ได้ทำอะไรรถคุณหรอก
แต่คุณช่วยติดต่อไลน์นี้หน่อยอ่า
พักครับนี่ฮะอันนี้ น้องผมไปเสียบไว้แบบนั้น
เจ้าของรถคือผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงสวย เอา
พี่รู้ด้วยว่าสวย สวยพี่แอบ เออ เฮ้ยแล้วทำจริงเหรอ
พี่แอบจอดรถอยู่แถวลาดมะพร้าวเนี่ย ลาดพร้าว
ลาดพร้าวเนี่ยแล้วเจอ ระวังระวังโดนแจ้งข้อหานะ
ดูหมิ่นซึ่งหน้า อะไรเออ เออ นี่แหละครับ โอ้โห
เชื่อไหมคุณผู้ชม เชื่อใครมากกว่ากัน เชื่อ อ่าเชื่อ